ทุกผู้ชมครับคุณรัชพรเดี๋ยวผมพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งที่ลำลูกกาปฐุมธานี

โอ้โห
คุณภาคภูมิคะ เอาตรงไหนมาเป็นซีรีส์เกาหลีก่อนคุณบอกดิฉันสิ เห็นไหม

มันฟองอะไรคุณขยะหรือเปล่าเนี่ย

คือเจ้าของร้านบอกโอ้โหเหมือนอยู่ในซีรีส์แดจังกึมนั่งซึมดูฟอง
เออนั่งซึมจริงอันนี้เหมือนอยู่คลองแสนแสบแล้วนั่งเรือยาวอะแล้วน้ำกระเซ็นฟองน้ำอะ
คือมันเป็นฟองสีขาวที่มันลอยมาตามน้ำอย่างนี้

พอลมแรงมาก็พัดเนี่ย
ฟอง ลอย ที่ก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ก็ต้องถ่ายคลิปแล้วก็เอามาบอกในโซเชียลเพื่อจะให้คนมาช่วยดูแลกันหน่อย

บางคนบอกปาร์ตี้โฟมหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ฮะ เออเออเป็นไปได้
เป็นฟองน้ำเสีย ฟองน้ำเสียจากน้ำทิ้งในหมู่บ้าน
พอมันลงลำคลองมันก็ไหลมารวมกันตรงนี้
พอลมแรงมามันก็พัดมาแบบนี้
โอ้โห เห็นไหมฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ทางคนลงลงเฟสเอาไว้เห็นไหมนี่มันลอยมาติดเนี่ย
ว้ายคุณแล้ว ขวดน้ำปลาขวดน้ำดื่มบนโต๊ะที่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไงมันเคมีใช่ไหมมันคือฟองอะไรนะฟองน้ำเสีย
เสีย น้ำเสียที่มาจากน้ำทิ้งของหมู่บ้าน
คือเป็นฟองได้ขนาดนี้ต้องเสียขนาดไหนก่อน
อยู่ตรงข้ามวัดลาสนุนลำลูกกาที่ปฐุมธานีนะฮะ
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อยนะ
จะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นบ้านเรือนหมู่บ้านอะไร
พอมันมีฟองของน้ำเสียพวกนี้มันลอยมา
หลังจากที่มันอยู่แถวกลุ่มเดียวกันใช่ไหม

นี่ฮะจากรูปเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้โหไม่ไหวฮะ
วันนี้คุณวีรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ฮะร้านนี้เลยนะครับ

อยู่หลังวัดราชสนุนนะฮะที่หมู่เจ็ดตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
โอ้นี่เหมือนในคลิปเลยสภาพร้านอะแค่มีทอง
ไม่เหมือนอย่างเดียวคือน้ำในคลอง ไม่มีฟองน้ำเสียแล้ว

วันนี้ไม่มีตรงจุดนี้นี่แหละปกติจะแบบฟอร์ดมาเลย

ใช่ก็เนี่ยฮะแต่วันนี้ไม่มีไม่มีนะฮะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ฝนมันตกลงมาอย่างหนักน้ำก็ท่วมในหมู่บ้านที่อยู่ตรงข้ามฝั่งคลอง
ก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาเร่งสูบน้ำออกจากหมู่บ้าน
สูบออกจากหมู่บ้านก็ระบายลงคลองสายหนึ่งหรือว่าคลองสิบเอ็ดลำลูกกา
เพื่อไม่ให้ลูกบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อนจากน้ำท่วม

ทีนี้ที่ระบายลงคลองมาเนี่ยมันก็มีทั้งน้ำทั้งน้ำเสีย
พอลงมาสู่คลองตรงนี้ฟองฟอดเต็มไปหมด
พอลมมามันก็พัดมาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่เขา
พี่เขาตั้งร้านก๋วเตี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวห่างจากท่อระบายน้ำไม่ถึงสิบเมตรนะฮะ
ฟองสีขาวนี่ปลิวลอยมาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
อืม คือเหมือนเหมือนว่าหมู่บ้านเราเขาต่ำแล้วน้ำคลองมันสูงพอมันสูงปุ๊บมันดันเข้าท่อ
เขาก็เลยสูบน้ำออกมาในช่วงจังหวะเขาตั้งเครื่องเขาตั้งปากท่อมันสูงน้ำมันกระทบลงมามันก็เป็นฟองไง
แล้ววันนั้นนานไหมครับกว่าฟองจะหาย
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
แต่มันมาทีเดียวบุ้มเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้บึ้มคือว่ามันมันก็กองอยู่ในคลองเนี่ยเวลาลมพัดทีอะมันก็ฟุ้งขึ้นมาแค่นั้นเองมันไม่ได้ว่าเพิ่งมีมันมันแบบนานมากกว่าจะมี

ลูกค้าทำไงครับตอนนั้น ลูกค้าก็นั่งกินเขาก็มองเขาก็ถ่ายรูปเฮ้ยเล่นโฟมกันป่ะ
คุณพี่ก็ยังบอกขำได้นานมาทีก็ไม่เป็นไรประมาณอย่างนี้
แต่ก็ถ้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลให้หน่อยก็ดีอะไรประมาณอย่างนี้
นั่งทานไปคืออร่อยน้ำตาไหลเลยนะคุณภาคภูมิ
แต่วันนี้ทานสบายนะฮะ นี่ทานสบายก๋วยเตี๋ยวเรือ

เออแต่จริงแล้วไม่ควรให้มีมานะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดูแลนะคะ
คือมันเป็นคลองสาธารณะใช่ไหมน้ำเสียจากหมู่บ้านหรือว่าจากโรงงานอะไร
คุณลงตรงนี้เนี่ยเออมันต้องลงตรงนี้หรือเปล่าคุณบำบัดแบบไหนอะไรยังไง